ในขณะเดียวกันนะคะสารรัฐธรรมนูลค่ะ
เพิ่งวินิจฉัยก๊อฟธันวรินทร์สสพรรคก้าวไกล
ให้พ้นจากสมาชิกภาพสสนะคะจากกรณีถือหุ้นสื่อ
ซึ่งทางเจ้าตัวก็กลั้นน้ำตาขณะที่เพื่อนร่วมพักยืนยันบอกว่า
เดี๋ยวจะสานต่ออุดมการณ์ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเสียงข้างมากตัดสินว่า
ในธันวารินสุขพิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
มีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสเพราะว่าถือครองหุ้นในธุรกิจสื่อค่ะ
เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสอสอสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันสมัครรับเลือกตั้ง
นายธันวรินถือเป็นสสเพียงคนเดียวนะคะที่ศาลสั่งให้สิ้นสุดสมาชิกภาพค่ะ
จากจำนวนสสทั้งหมด หกสิบสี่ คนเนี่ยนะคะที่ถูกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
จนเป็นเหตุให้พรรคก้าวไกลจะเหลือสสแค่ห้าสิบสามคน เพราะว่าไม่สามารถเลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาได้
เพราะพรรคอนาคตใหม่ซึ่งเป็นพรรคการเมืองเดิมถูกยุบไปก่อนหน้านี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมรับนะคะ
บอกว่าแม้จะรู้สึกผิดหวังแต่ก็ไม่ได้เกินคาดหมายค่ะ
เพราะเคยมีกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาแล้วก่อนหน้านี้ ส่วนตัวเชื่อว่านายธันวารินได้พิสูจน์ตัวเอง
ว่าแม้วันนี้จะพ้นความเป็นสสแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและสังคมไทย
ที่ไม่ว่าใครจะถูกกดทับแค่ไหนก็สามารถไปสู่ความฝันนั้นได้
พร้อมยืนยันว่าพรรคจะต่อสู้ในสิ่งที่นายธันวรินทร์ได้เริ่มต้นไว้ และพรรคก้าวไกลจะมีที่พิเศษสำหรับนายธันวรินทร์เสมอค่ะ
ถึงแม้ว่า สสธันวรินทร์จะไม่ได้เป็นสส ในเชิงนิตินัยแล้วแต่ในหัวใจของพวกเรา พรรคก้าวไกลเขายังเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรอยู่เสมอ เป็น
และพวกเราที่เหลืออีก ห้าสิบสาม คน จะต่อสู้ จะผลักดันกฎหมาย จะอภิปรายในสิ่งที่สสธันวาริน ได้เริ่มไว้